ไปต่อกันที่อีกหนึ่งเรื่องขนลุกมีบางอย่างเข้าบ้านเป่าเป่ากัน
คุณผู้ชมค่ะขนลุกจริงเป็นแขกไม่ได้รับเชิญเขาบอกมาแบบนี้นะคะ

เข้าฝันค่ะคุณผู้ชมเห็นไหมนั่นน่ะ
ลูกทุ่งสาวก็ได้โพสต์คลิปนี้เอาไว้ในโซเชียล
แล้วก็แคปชั่นสั้นได้ใจความบอกว่า

รู้สึกว่าตัวเบอร์เริ่มเลยค่ะ

รู้ว่าเดี๋ยวชาวเน็ตถามเราก็ถามด้วยนะคะ
คุณผู้ชมค่ะถูกใจนักเสี่ยงโชคแน่นอนนะคะ

บางคนบอกว่าอย่าลืมนะพี่ห้าสามลองกลับด้วยไปดูตามแผง
เผื่อมีพ่วงไปด้วยนะ
แฟนคลับบางคนไวมากค่ะเข้ามาบอกเลยว่ากดซื้อเรียบร้อยแล้วจ้า
แต่บางคนพอไม่เห็นในคลิปนะว่า
มีรถด้วยเขาไปเห็นในคลิปไง

เอาไว้เดี๋ยวบันเทิงไทยรัฐกระซิบถามมาให้แล้วกันนะคุณผู้ชม
อ้าวบ้านป๋ากิ๊ก ใช่ อ๋ อ อ๋อบ้านคุณตา

ส่วนลูกทุ่งสาวรุ่นน้องร่วมค่ายน้องแอ้มชนทิชาค่ะ

ของน้องเดินทางไปทำบุญวันคล้ายวันเกิด ยี่สิบแปด มีนาคมที่ผ่านมา
ไปที่สำนักสงฆ์แก่งคันสูงจังหวัดอำนาจเจริญค่ะ

ไหว้ขอพรท้าเวสวันด้วยเพื่อความเป็นสิริมงคล
เดินทางไปถึงที่แบบนี้ชาวบ้านที่มาทำบุญก็ส่งเสียง

หนูลูกล้วงปิงปองมาหน่อยค่ะ
นำโชคนานลูกกลับมาบ้านเกิดทีล้วงสักหน่อย
แอ้มก็ไม่รอช้าค่ะทำการล้วงลูกปิงปองทันทีสามลูก
ได้เลขอะไรบ้างไปส่องกันเลยจ้า

พรปากนะจ๊ะคุณผู้ชมค่ะ
น้องทำบุญวันคล้ายวันเกิดย้ำอีกทียี่สิบแปดมีนาคม
ปีนี้อายุครบสิบแปดปีโอเคนะจบรู้เรื่อง

ส่วนอีกคนนี้ค่ะบอกเลยว่าเป็นนักแสดงนางแบบ
เพราะว่าไปซื้อลอตเตอรี่ก็จะเดินเข้าไปซื้อแบบธรรมดาไม่ได้
พิงกี้สาวิกาสาวิจัยค่ะมีจริตความเป็นนักแสดงสักหน่อย
ยืนโพสต์ท่าสวยข้างแผงลอตเตอรี่ไปเลยสีเหลือง
เขาบอกว่ายิ่งกว่าเขียวอีกคราวนี้รับทรัพย์แบบออร่าปัง
เลขที่เลือกซื้อได้มาเขาบอกว่าไม่ได้มาจากความชอบนะคะ
ใช้วิธีเสี่ยงดวงหยิบมาเลยหยิบได้มาก็คือ
นี่แหละค่ะวันที่หนึ่งเมษายนมาดูกันนะคะว่าจะกลายเป็นเจ้าแม่ใบ้เลขเด็ดได้อีกสักคนหรือเปล่า เลขบ้านปากกิ๊กไงเมื่อกี้ ข้างหน้าก็ห้าสาม โอ้ใช่ไหม ห้าสาม
น้องงูไปอีก เอาละจดไม่ไหว คือกันแล้วก็ฉันปวดหั
ปวดหัวแล้วเรียกเยอะ ปวดหัวนะ